สูงอายุต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ

ไม่ได้ส่งผลต่อเรื่องของบุคลิกภาพเท่านั้น
แต่มันเป็นเรื่องของสุขภาพด้วย

และอันตรายอย่างไรไปติดตามกับหมอแหลปแพนด้า
ในซิตคอมสนุกค่ะ
เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
วันนี้ดูคุณภรรยากินเยอะน่าดู
แม่ เดี๋ยวนี้แม่อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย หืม

ก็ไม่นะ

แม่เนี่ยไม่เคยสังเกต
ที่พูดอะปากเหรอ เดี๋ยวก็เอาส้อมจิ้มซะเลย
เขาเตือนด้วยความหวังดีเฉยใช่ไหม
อ้าวเฮ้ย

ใจเย็นพี่ไบโพล่าหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
เมื่อกี้นี้ยังเสียใจที่เมียมีพุงอยู่เลย
จู่ก็ลุกขึ้นมาชัยโยราวกับได้ลูกเป็นอะไรของเขาล่ะครับเนี่ย
เออนี่แม่ พ่อรอวันนี้มานานเลยนะเนี่ย
อืม หรือว่าเราจะมีลูกกันจริงๆ ฮะจริงเหรอ
พี่ พ่อ งั้นเราตั้งชื่อลูกว่าอะไรดีอะ
ไม่เอาน้ำเต้ามาเพิ่มด้วยล่ะครับ

เอาเหรองั้นเดี๋ยวพ่อคิดใหม่กันแล้วกัน
กินเยอะๆเลยนะ ตอนนี้เราไม่ได้กินแค่คนเดียวแล้วนะ
หรือว่าพี่เขาจะได้ลูกจริง
ว่าแต่ดูจากรูปท้องมันปล่องแปลกนะอุ้ยสับสน
กินเข้าไปอย่าหยุดกินเข้าไปอีก อืมอร่อย แม่ พ่อว่าเบาๆดีไหมแม่ แม่ของมันอร่อยอะ นั่นน่ะสิคนเขากำลังอร่อยอย่าไปขัด พ่อว่าที่

ขนาดเนี้ยไม่ได้มีน้องแล้วมั้ง ไม่ได้ปล่องเพราะมีน้องแล้วมันปล่องเพราะอะไรกันล่ะครับ อืมอร่อย โอ้แม่แม่แม่แม่ พ่อว่าค่อยๆกินเถอะใจเย็นๆ เดี๋ยวท้องมันก็อืดหรอกเดี๋ยวโรคก็รุมเร้าอายุเราก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะเนี่ย อืมก็ของมันอร่อยอะอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยอืมอันนี้ยิ่งอร่อยนี่นี่เขาเรียกว่าขนมชั้นจ้าเขาต้องกินแบบเนี้ย
สรุปแว่ที่ท้องปล่องเอาปล่องเอาไม่น่าจะใช่เพราะมีน้องอย่างที่พี่เขาหวังแล้วล่ะครับ
น่าจะเป็นเพราะกินเยอะเกินไประวังหน่อยนะครับวัยเก่าอายุเยอะเข้า
ระบบเผาผลาญมันไม่ได้ดีเหมือนวัยรุ่นโรคอ้วนจะถามหาจริงไหมครับหมอแลบครับ

อู้ละลายแล้วอือหื อ อืม
ผู้สูงอายุ ช่วงวัยที่เสี่ยงโรคอ้วน
วัยเก๋าคนไหนนะครับกำลังเผชิญกับโรคอ้วนบ้างต้องดูเลยครับ
เพราะโรคอ้วนเนี่ยถือเป็นโรคอย่างหนึ่งที่เกิดจากการสะสมของพลังงานจากอาหารที่ทานเข้าไป
เกินความต้องการของร่างกายครับและมีการเก็บสะสมไว้ในรูปของไขมัน
แล้วพอสะสมไว้นานๆเข้านะครับ น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นตามมากนั่นเองครับ
ซึ่งอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็จะมีโอกาสที่น้ำหนักตัวจะเพิ่ม
เราจึงมักจะเห็นว่าวัยเก่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไป
เพราะการดำเนินชีวิตในช่วงวัยนี้ครับ มักจะทานตามใจปากและขาดการออกกำลังกาย
ซึ่งสองสิ่งนี้แหละครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคอ้วนยังไงล่ะครับ
สำหรับสาเหตุของโรคอ้วนและปัจจัยเสี่ยงหลักๆก็จะมีกรรมพันธุ์อาหารที่เราทาน
พฤติกรรมในการดำรงชีวิต ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งพบได้ถึงร้อยละสี่สิบ
หรือเป็นโรคอื่น เช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วนเนี่ยนะครับ
ไม่ใช่แค่ทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายยากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ยังส่งผลให้เป็นโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดสูง
โรคข้อเข่าเสื่อมเร็ว และโรคอื่นๆได้อีกด้วยครับ
การรักษาที่ดีที่สุดเลยก็คือต้องปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตให้เหมาะสม
อย่างเช่นการหมั่นออกกำลังกาย การทานอาหารเพื่อสุขภาพ
ลดน้ำหนัก ลดการดื่มแอลกอฮอล์พักผ่อนให้เพียงพอ
ร่วมกับการใช้ยารักษาตามอาการของโรคนั่นเองครับ
ถ้าทำตามนี้บอกได้เลยว่าเราจะห่างไกลจากโรคอ้วนได้เลยครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่